เป็นกล้องหน้ารถนะคะของพลเมืองดีคนหนึ่ง
เกิดขึ้นที่บริเวณใกล้กับสนามบินร้อยเอ็ด
มันน่ากลัวเพราะผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนน
ลากมาแบบนี้ลากมาแบบนี้เป็นมีดดาบยาวลากไปกับพื้นถนน

ฝนมีในมือนี่ สปาร์ตัสใครเขาจะกล้าเลี้ยว อะไรอะ เขาปาดมีดเหรอ จ้า ใช่ลูกเขาปาดมีด ปาดมีด
เด็กเห็นอะไรอะเขาปาดมีดเหรอ
แล้วได้ยินไหมน่าจะเป็นเสียงเด็กเล็กเลยแหละ

คือตัวคนขับเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเขาเห็นปุ๊บเขาถ่ายคลิปเอาไว้ดูสิทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้น
มีดเป็นลักษณะเหมือนมีดยาวสปาต้าอย่างนั้นนะคะลากไปกับบนถนน
ตรงบริเวณนั้นเนี่ยพอเขาเห็นปุ๊บเนี่ยผู้หญิงคนที่ขับรถคันนี้เขาก็ตกใจแล้วค่ะ
ถ่ายคลิปเอาไว้เสร็จพอพ้นไฟแดงปุ๊บเป็นไฟเขียวรีบเร่งเครื่องหนีไปเลย
แต่ก็มีการถ่ายทอดเรื่องราวนี้แล้วเอาไปโพสต์ไว้นะคะในเพจ Facebook เหตุ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อเตือนภัย
กับคนที่จะมาแถวสนามบินร้อยเอ็ดให้ระมัดระวังเพราะไม่รู้ว่าพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เขาต้องการอะไรแล้วเขาทำแบบนั้นทำไมค่ะ
ทีนี้มีคนบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาพยายามจะเข้าไปในสนามบินด้วยนะคะ
แต่ว่ารอปภเนี่ยกั้นเอาไว้ไม่ให้เขาเข้าไปแล้วตอนนั้นเนี่ยตำรวจเนี่ยพอมาถึงลงพื้นที่
พยายามออกติดตามผู้ชายคนนี้แต่ไม่เจอแล้วก็คาดว่าน่าจะขี่มอเตอร์ไซค์
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้แถวนั้นนั่นแหละค่ะหนีไปแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้ต้องติดตามตัวมานะคะแบบนี้น่ากลัวไม่รู้จะไปก่อเหตุตรงอื่นอีกหรือเปล่านะคะ